ฝนฟ้าอย่าเพิ่งตกลงมานะเจ้าค่ะให้เก็บแตงโมพวกนี้ไปก่อน
จะขายก็ขายไม่ได้คนก็ไม่ค่อยมาซื้อ
นี่แหละชีวิตของเกษตรกรต้องสู้ค่ะ
รุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
เข้าสู่หน้าฝนหลายคนก็เฝ้ารอที่จะเกิดฝนตกในพื้นที่ของท่าน
โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่ทำการเกษตรนะคะบอกเลยว่ามาแน่นอน
มาเยอะมาชุ่มชำแต่จะมาช่วงไหนเวลาใดบ้าง
เห็นชัดเจนนะคะว่าตอนนี้กลุ่มเมฆฝนก่อตัวกันหนาทึบบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันนั่นก็คือฝั่งของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ลมฝนประจำฤดูฝนนี่แหละค่ะก่อตัวมาแล้ว
เพราะฉะนั้นภาคใต้ฝั่งอันดามันจะเป็นโซนที่จะได้รับฝนฟ้าขนองก่อนใครเพื่อน
ส่วนทิศทางลมนะคะตอนนี้ก็กำลังเป็นทิศทางลมที่
เคลื่อนระหว่างลมตะวันออกเฉียงใต้มาเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
อากาศจะแปรปรวนกันหน่อยส่วนตอนบนของประเทศไทย
ไม่ได้มีลมตะวันตกมาเสริมแล้วก็ไม่ได้ลมเย็นหรือว่าอากาศเย็นจากจีนลงมาแผ่เป็นอิทธิพล
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน
ร้อนค่ะดูจากแถบสีเป็นสีแดงก่ำแดงเข้มก็แตะสี่สิบองศา
แม้จะเป็นหน้าฝนก็ร้อนได้เหมือนกันนะคะส่วนลมฝนที่จะเกิดขึ้นวันนี้พื้นที่ใดบ้าง
เดลนี้ค่ะจะพอให้เราได้คาดการณ์กันได้ช่วงเช้าแบบนี้เป็นช่วงที่กำลังฟอร์มตัวนะคะ
ทิศทางลมกลุ่มฝนยังอยู่แถวภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะจะเริ่มตกจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนเนี่ย
ช่วงประมาณเที่ยงนะคะภาคใต้ตอนบนชนแถบแถบจังหวัดประจวบคีรี
ขันชุมพรระนองเนี่ยค่ะเริ่มเกาะกลุ่มกันหนาทึบขณะเดียวกันไปดูฝั่งอีสานหน่อย
อุบลราชธานีศรีสะเกษก็มีเมฆทึบฝนตกหนาแล้วก็ตกหนักเลยนะคะ
อย่างไรก็ตามระมัดระวังส่วนภาคกลางเนี่ยมาแน่นอนนะคะ
แต่ตอนนี้รอหน่อยแล้วกันจะมาช่วงวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม
สิ่งที่ต้องเตือนก็คือชาวเรือนะคะภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันคลื่นสูง
หนึ่งถึงสอง เมตรโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วยค่ะ
ช่วงนี้อะไรก็ต้องระมัดระวังกันไปหมดเลยนะคะแล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิดกันหลายพื้นที่
แต่พระที่นี่สิคะพระมาโปรดจริงๆที่ไหนอย่างไรคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ปกติแล้วเช้าแบบนี้เราจะเห็นภาพพระสงฆ์ออกบินทบาทตามบ้านเรือน
ชาวบ้านประชาชนชาวพุทธก็จะใส่บาทถวายพระนะคะแต่ด้วยโควิดระบาดหลายหลายวัดเนี่ย
พระท่านก็งดบินทบาทแต่พระสงฆ์ที่วัดเขาพระทองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ท่านยังไปตามบ้านเรือนชาวบ้านค่ะแต่ไม่ได้ไปบินทบาทนะคะคุณผู้ชม
แจกค่ะแจกข้าวกล่องแจกของให้กับญาติโยมถึงที่บ้าน
พระท่านบอกว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในยามวิกฤตแบบนี้
และช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านด้วย เด็กๆก็ได้รับของจากพระสงฆ์กันไปอนุโมทนาด้วยค่ะ
ไปดูอีกที่หนึ่งนะคะยังอยู่ที่ภาคใต้
วิถีชีวิตชาวบ้านที่บางหลาโอนตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา
หลังโควิดระบาดเนี่ยหลายคนก็กลับไปใช้ชีวิตท้องถิ่นที่บ้านเกิดนะคะ
อย่างช่วงเวลาน้ำลงคนแถวนั้นเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมในการไปหาหอยติบตามโขดหินที่ชายหาดนางทองค่ะ
หอยชนิดนี้จะเกาะอยู่ตามโขดหินนะคะวิธีการเนี่ยชาวบ้านบอกเลยนะ
เอาเหล็กแหลมมาแกะเอาเฉพาะเนื้อออกมาแบบนี้เลยคุณผู้ชม แงะแงะมันออกมา
ก็จะได้เนื้อหอยลักษณะคล้ายกับหอยนางรมแล้วก็ชิ้นโตๆอวบเนื้อแน่นๆเลยนะคะ
ก็เป็นวิถีชีวิตที่เกิดขึ้นในแต่ละท้องที่นะคะไม่ว่าสภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลอย่างไร
ต้องสู้ชีวิตกันไปค่ะโดยเฉพาะชาวสวนแตงอย่างดิฉันเนี่ยนะคะ
ช่วยกันหน่อยเถอะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจอที่ไหนก็ซื้อกันเลยนะคะ
เพราะตอนนี้เนี่ยโอ้โหแตงโมออกมาเยอะมากร้อนกิน
อย่างนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเร่งเก็บก่อนนะคะ
จะไม่ทันพายุไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะโอ้อ้าวไปทันซะแล้วอุ้ย
ฝนตกยังไงเนี่ยเอาพายุมา